สำหรับการเปิดรับสมัครนักบินหญิงของกองทัพอากาศ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ซึ่งวันนี้ก็ดูจะคึกคักมากกว่าวันอื่นนะครับ
แต่ว่าภาพรวมแล้วจำนวนผู้มาสมัครก็ยังไม่มากเท่าที่ควร
สาเหตุส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ
ต้องผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรที่มีค่าใช้จ่ายสูงนับล้านบาท

กองทัพอากาศก็ตั้งเป้าหมายจะคัดเลือกให้เหลือ ห้า คน
ปฏิบัติการขับเครื่องบินลำเลียง
เพื่อทดแทนกำลังพลที่ขาดแคลนไป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
บรรยากาศการเปิดรับสมัครนักบินหญิงเข้าประจำการ
กองทัพอากาศไทยในวันที่สามนี้คึกคักทันที
เมื่อผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือน
เดินทางมาสมัครเป็นนักบินหญิงในวันนี้ถึงสามคน
โดยทั้งสามพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ดีใจที่กองทัพอากาศเปิดรับสมัครนักบินหญิง
เพราะความสามารถของผู้หญิงสมัยนี้
ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชาย

ถ้ามันได้มีโอกาสก็อยากได้รับโอกาสนั้น

ว่าแบบเราได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ค่ะ
เหมือนกันค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจแทนครอบครัวด้วยค่ะ
การเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะตลอดระยะเวลาก่อนมาสมัครเนี่ย ก็อ่านหนังสือเนาะนักบินมันทิ้งไม่ได้อะค่ะของอย่างนี้ ใช่ค่ะนักบินต้องมีความพร้อมเสมออยู่แล้วค่ะ เช่นเดียวกับน้องใหม่หรือนางสาวสุวัฒนา
เด็กสาวจากจังหวัดปัตตานีก็เลือกเดินเส้นทางนักบิน
ดังที่ฝันเอาไว้และเดินทางมาสมัคร
ในวันแรกแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเดินสายสมัครเป็นนักบิน
สายการบินแอร์ไลน์เอกชนมาแล้วก็ตาม
ส่วนสาเหตุที่ทำให้จำนวนผู้สมัครนักบินหญิงชุดประวัติศาสตร์
มีจำนวนไม่มากเท่าที่ควร
เนื่องจากคุณสมบัติของผู้สมัคร
จะต้องมีใบอนุญาตนักบินพาณิตรีที่ออกโดยประเทศไทย
และต้องผ่านการทดสอบความสามารถด้านภาษาอังกฤษ

ต้องเป็นผู้ที่มีรูปร่างลักษณะท่าทางเหมาะแก่การเป็นทหาร
ที่สำคัญต้องมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร
นั่นหมายถึงต้องมีดีกรีจบการศึกษาหลักสูตรการบิน
หรือเป็นสิทธิ์เก่าการบินพลเรือน
ที่ใช้เวลาเรียนมาแล้วถึงสี่ปี
ซึ่งสนุนราคาค่าใช้จ่ายจนครบหลักสูตรนี้
อยู่ที่ประมาณ สองล้านสามแสนบาท

ว่าทำไมจึงมีผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก
เป็นนักบินหญิงของกองทัพอากาศจำนวนไม่มากนัก
ซึ่งอันนี้ต้องดูต้องดูการประเมินผลการประเมินของนักบินชุดแรกนี้ก่อนนะครับ
คือเราจะคัดมีทั้งหมดห้าคนที่เราจะคัดมานะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าสมรรถนะในการประเมิน
ความคุ้มค่าของการ กำหนดอัตรานักบินหญิงของกองทัพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากนั้นเราค่อยวางแผนต่อไปว่าเราจะรับเพิ่มเติม
หรือจะรับบุคคลพลเรือนทั่วไปเข้ามาเป็นสิทธิ์การบินคือมาฝึกในกองทัพอากาศ
เพราะว่าชุดแรกเนี่ยเรารับผู้ที่ มีคุณสมบัติในการเป็นนักบินเรียบร้อยแล้วครับ
โดยหลังจากปิดการรับสมัครในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้แล้ว
ผู้ที่ผ่านการประเมินเข้าเป็นนักบินหญิงของกองทัพอากาศชุดแรก
จะถูกฝึกบินในรูปแบบใหม่ตามที่กำหนด
ส่วนรายได้จะขึ้นอยู่กับฝูงบินที่แต่ละคนเข้าประจำการ
เหนือสิ่งอื่นใดคือการได้มีโอกาสทำงานรับใช้ชาติ
ซึ่งน้อยคนนักจะได้สัมผัสกับประสบการณ์อันล้ำค่า
และน่าภาคภูมิใจ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน